คุณผู้ชมครับถ้าจะหายปวดหลังต้องเปลี่ยนที่นอน
แล้วถ้าเปลี่ยนที่นอนต้องเป็นที่นอนสปริงยางพารา
ลดราคาแล้วนะครับที่นอนหลังนี้เหลือแค่หมื่นห้าครับ
นี่ก็มีด้วยหลอกว่าเป็นที่นอนสปริงไอ้ยกหนักหนักอะไรรู้ไหมนี่หนักหิน ดูนี่ โอ้โหแน่นอนจริงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไป เดี๋ยวเอาหินเอาหินไว้ก่อกำแพงก่อน

พอมองมองหินเป็นโทรศัพท์

มันคุณภาพครับข้างหลังทีเดียวค่ะ

แข็งดีหนัก
เท่าไหร่นะหมื่นห้าใช่ไหม หมื่นห้า
ห้าเป็นค่าอิดมั้งฮะ

คนโพสต์ติ๊กต๊อกชื่อคุณอู๊ดเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะ
ให้เขาช่วยยกที่นอนออกหน่อยจะเปลี่ยนหลังใหม่นะครับ

ทำไมไม่รู้นอนตอนแรกก็ดีหลังก็แข็งเหลือเกิน
มันจะไม่แข็งได้ยังไงล่ะคุณผู้ชม
นะฮะไอ้สปริงก็เป็นโฟมซะ
แล้วก็มีอิดนะฮะอยู่ในนั้นด้วย
ซื้อมาหมื่นกว่าบาทตามคำโฆษณาของคนขาย
แต่ใช้ไปใช้ไปยิ่งนอนยิ่งแข็งนะฮะยิ่งเจ็บหลัง
ซื้อจากรถเร่ในตลาดนัดนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ขอคืนเงินไม่ได้เลยช้ำใจจริงฮะ
อันนี้ก็ซื้อของก็อาจจะต้องดูแหล่งที่มาสักนิดนึงนะคะ
ไม่งั้นก็เปลี่ยนได้อะไรได้นะคะ